เมื่อสักครู่นี้พ่อตายิงอดีตลูกเขยใช่ไหมคะ
แต่ข่าวนี้เนี่ยพ่อยิงลูกตัวเองค่ะแล้วแฟนสาวของลูกก็ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคุณผู้ชมดูนี่
นี่คือสภาพแผลที่เขาถูกยิงนะคะนายธนัชชัยอายุยี่สิบเจ็ดปี
ข้อศอกนะคะ ที่หัวไหล่แผ่นหลังฝั่งซีกซ้ายของร่างกายทั้งหมดเลยที่โดน
ต้นแขนนะคะแล้วก็ไม่ใช่คนเดียวที่โดนนะคะ
มีผู้บาดเจ็บอีกคนนึงคือแฟนของเขาอายุยี่สิบเอ็ดปี
มีแผลที่เปลือกตากับท่อนแขนตอนนี้อยู่ในการดูแลของคุณหมอ
คดีนี้เนี่ยคนที่ยิงเนี่ยไม่ใช่ใครเลยค่ะก็คือพ่อของเขาเอง
อายุสี่สิบเจ็ดปีนายโยดาเป็นพ่อแท้ของนายธนัชชัยเลยนะคะ
พัชรินนะคะ ภรรยาของผู้ก่อเหตุคือแม่นี่แหละ
เล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยสามีเธอเมาสุราแล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันอยู่
ประเด็นคือเรื่องหึงหวงปรากฏว่าตอนนั้นลูกชายกับแฟนเนี่ย
ขี่รถกลับมาที่บ้านก็ซื้อผัดไทยมาฝากพ่อฝากแม่
ปรากฏกลับมาเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันมีปากเสียงกันลูกก็เข้าห้าม ครับ
สามีก็อะลูกมาห้ามก็เลิกทะเลาะกับภรรยา มาทะเลาะกับลูกแทน อ่าฮะ เอา
มีปากเสียงกับลูกแทน เออแม่ก็บอกว่าอะให้แฟนกลับไปก่อนแฟนกลับไปก่อน เปลี่ยนคู่ ครับ
แต่ผู้เป็นพ่อคือสามีเนี่ยไม่จบอะค่ะเดินเข้าไปในบ้านแล้วหยิบปืนแก๊ป
ยิงด้านหลังลูกแล้วก็ยิงใส่แฟนลูกด้วยค่ะจนได้รับบาดเจ็บค่ะ ให้ลูกอะ แกเป็นหมาอย่างเงี้ย แล้วน้องเขาก็ไม่พอใจอะเออถ้าถ้าผมเป็นหมาพ่อก็เป็นหมาเหมือนกันเงี้ย บางคนก็ตอนเนี้ยอืม อ๋อก็เลยเรื่องบานปลายเราก็กลัวเรื่องบานปลายก็เลยให้ลูกกลับ

ลูกก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กับแฟน
แกก็เอาปืนออกมา แล้วก็ยิงใส่ลูก

คุมตัวผู้ก่อเหตุนายโยดาไว้ได้แล้วนะคะ
ก็สอบสวนรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แล้วก็พอไปตรวจเนี่ยปรากฏว่าพบสารเสพติดในร่างกายด้วยค่ะ
แต่ลูกชายเนี่ยคือไม่ติดใจเอาความ
พ่อก็คือพ่อเขาเข้าใจว่าเป็นพ่อนะคะ
แต่เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีอาญา
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
และความผิดตามพรบอาวุธปืนค่ะ
ก็เตรียมนำตัวส่งฝากขังศาล